ดูข่าวนี้ดิฉันกับคุณสืบสกุลต้องโยกหลบตาม

แล้วพอรถมาฝั่งกระบะคอกสูง
มันมาแบบจะกินเลนเรามาแล้วต้องโยกหลบแบบนี้

ไอ้ เต็มคาราเบลไหม
มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม

มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม
โอ้โห โอ้โห แล้วดูสิ
รอดมาได้ก็ยังขำได้นะ

สูงมาทับเส้นทึบตรงกลางแล้วอะ
เดี๋ยวแล้วคอกสูงทำไมตีโค้งมาเร็วจัง

และเนี่ยการถ่วงน้ำหนักของที่คุณบรรทุกอยู่เนี่ย
ต้องระวังมากนะมันจะพลิกคว่ำเอานะฮะ
ดูแล้วก็โยกตัวเอี้ยวตัวทุกรอบจริง
ก็เอามาใส่เสียงแบบนี้เอามาโพสต์ลงเนี่ยนะคะ
คือลักษณะเหมือนบรรทุกเต็มแรงเต็มกราฟนะ
เพราะว่าความหมายจริงคือมันเกิน
เกินกว่าพิกัดอัดมาเต็มเนี่ยค่ะ
ทีนี้จุดตรงนี้คือถนนเส้นแม่สวยเชียงรายค่ะ
แหมนี่เกือบจะเกิดอุบัติเหตุหนักแล้วนะ
ถึงว่านะเวลาขับรถนะคุณผู้ชมต้องตาไวจริงค่ะ
ก็ย้ำเตือนแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าขับถนนที่มันเป็นเลนสวนแบบนี้